แต่ล่าสุดค่ะอันนี้เป็นรายงานที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่า

ใส่กลุ่มฮิสบอลเลาะที่เลบานอนจนทำให้มีนักข่าวเสียชีวิตค่ะ

โลกโซเชียลคือโพสต์คลิปนี้กันเยอะมากนะคะ

แล้วก็มีร่างที่ไร้วิญญาณของนายอิสซามนอนอยู่

ตอนนี้ก็เลยมีกระแสตีกลับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กองทัพอิสราเอลค่อนข้างเยอะค่ะ
พวกเขายิงปืนใหญ่ใส่ดินแดนของเลบานอน
เพื่อตอบโต้เหตุระเบิดโจมตีรั้วกั้นชายแดนใกล้ชุมชนฮานิต้า
ซึ่งก็เป็นบริเวณที่ใกล้กับจุดที่นักข่าวอยู่

ถูกตำรวจใช้ปืนจี้และเรียกตรวจค้นรถขณะเดินทางกลับโรงแรม
ทั้งที่ก็แสดงตัวว่าเป็นสื่อมวลชนแล้ว
แล้วพอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนี่ย
ตำรวจก็โยนมือถือทิ้งแล้วก็ตีเข้าที่คอค่ะ
สภาพก็คือโดนค้นแบบนี้เลย ครับ